มาดูเรื่องของ ยาเสพติดกันหน่อยกันแล้วกัน นะ ค่ะ
ช่วงนี้ที่กำลังเป็นข่าวกันอยู่ก็มีหลายกรณีเกิดขึ้น
แล้วก็เป็นเรื่องของการส่งยาเสพติดทางพัสดุ
พัสดุจะปรายศนีย์หรือว่าบริษัทเอกชนอะไรก็แล้วแต่
มันทำให้เราเห็นว่าเออเดี๋ยวนี้แก๊งค้ายามันส่งยาแบบนี้จริงหรือ

หรือว่าจะแกล้งกันด้วยวิธีการแบบนี้มันจะแกล้งกันได้ง่ายไหม
มันน่ากลัวนะคะคือมันมันผิดตั้งแต่ต้นทางว่าเอ้ยแล้วมันส่งได้ยังไง

ใช่ใช่ไหมแล้วถ้ามาถึงเรา
แล้วเราเออเราไม่รู้เรื่องอะทำไง
ต่อให้เป็นแก๊งค้ายามันส่งกันจริงแต่บังเอิญส่งผิดบ้าน
หรือมีคนใช้ที่อยู่ของเราส่งเราก็ไม่รู้มีของมาส่งหน้าบ้านเราก็เซ็นรับตามปกติ

อย่างอันนี้อันนี้ส่งโดยผ่านบริษัท ชื่อดังนะฮะเคอรี่
แต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยเขาจับพิรุษได้ก่อน

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบนะครับ
นี่เป็นยาเสพติดล็อตใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้รับแจ้งจากพนักงานของบริษัทเคอรี่นะบริษัทขนส่งชื่อดังเนี่ยนะฮะ
บอกว่าพบวัสดุต้องสงสัย อยู่ในพัสดุสี่กล่อง
โดยพัสดุสี่กล่องนี้ระบุว่าเป็นเมล็ดกาแฟ
มีนายสมชาติเยซองอายุสามสิบสี่ปีชาวตำบลโป่งงามอำเภอแม่สาย
เป็นทั้งชื่อผู้ส่งและชื่อผู้รับปลายทาง ชื่อเดียวกัน
แต่ไอ้ปลายทางเนี่ยเป็นที่อยู่จังหวัดสตูน
ทางศุลกากรเขาก็มาตรวจสอบใช้เครื่องเอ็กซ์เรย์ตรวจสอบ
แล้วก็เจอสิ่งผิดปกติอยู่ภายในจริงก็เลยเปิดกล่องดู
พบว่าด้านบนของกล่องนะวัสดุที่อยู่ข้างในนะเป็นถุงกาแฟ
แล้วก็เมล็ดกาแฟโรยอยู่บนถุงชา ทับอยู่บนกล่อง ที่บรรจุยาไอซ์ สี่กล่องกล่อง
ละสิบห้ากิโลกรัมรวมแล้วหกสิบกิโลกรัม
มูลค่าหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท ข้างล่างสุดเป็นกล่องยาไอซ์ โอ้โห
ต่อมาด้วยถุงชาแล้วก็เป็นถุงกาแฟกับเมล็ดกาแฟ
เอาอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทเคอรี่เอ็กเพรส
สาขาแยกขนส่งแม่สายก็ตรวจพบนายสมชาติเยซอง
ไปส่งพัสดุอีกกล่องนึงที่สุรกากรเข้ามาตรวจเนี่ยคือสี่กล่อง
เคอรี่ไปพบว่านายสมชาติเยซองไปส่งพัสดุอีกหนึ่งกล่อง
แจ้งว่าเป็นเมล็ดกาแฟแต่ว่ากล่องนี้ระบุปลายทางผู้รับ
ชื่อวรากรนินโนรีอยู่ที่เขตน้องแข็มกรุงเทพ
ค่ะ ก็เลยไปแกะกล่องออกพิสูจน์อีกนะครับ
ก็เหมือนกันเลยฮะเป็นถุงกาแฟมีเมล็ดกาแฟโรยอยู่ข้างบนนะ
แล้วก็มีถุงชาสวมทับ คือแต่ว่ากล่องเนี้ยไม่ใช่ยาอ่า
ไอซ์นะอันนี้เป็นเคตามีนเป็นยาเคนะครับ
สองถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัมที่ปนปนอยู่
รวมแล้วมูลค่าหกล้านบาท
ก็เลยยึดเป็นของกลางทั้งหมดส่งสพแม่สาย
ให้ตรวจสอบขยายผลดำเนินคดี พันตำรวจเอกคมสรรสะอาดล้วน
ภูมิกับการสพแม่สายบอกว่าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ของบริษัทขนส่งที่เป็นสาขาแยกขนส่งแม่สาย
ขับรถยนต์นิสสันสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่สฤษีสามแปดหกเจ็ดเชียงรายเข้ามาส่งพัสดุ
นายคนนี้ครับกำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
ชัดเลยอ้าวญาติพี่น้องใครรู้จักบอกมาพบตำรวจหน่อย

หรือจะให้ตำรวจตามจับก็แล้วแต่รถเก๋งคันนี้จอดอยู่ที่บริเวณ
ถนนบ้านป่าเหมือดซอยห้าตะบนแม่สายนะครับตำรวจเขาขยายผลตามรถไปต่อ
แล้วก็ไปเจอนายสมชาติครับเดินมาที่รถเก๋ง
เจ้าหน้าที่ก็เข้าควบคุมตัวนำตัวไปสอบสวนนะครับจับกลุ่มตัวได้แล้วครับ
แล้วเขารับสารภาพว่าเขาไปรับยาไอซ์กับยาเคมาจากฝั่งประเทศพม่า
ค่ะ แล้วก็นำไปตรวจค้นที่หอพักของนายสมชาติ
อยู่ที่บ้านป่าเหมือดซอยหกเจอกล่องวัสดุกับอุปกรณ์ม้วนเทป
แพ็คกล่องอีกเป็นจำนวนมากแล้วก็ไปค้นต่อที่บ้านพ่อกับแม่
ของนายสมชาติที่ตะมนต์โป่งงามแต่ว่าที่บ้านพ่อบ้านแม่นี่ไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมาย
ตอนนี้ก็ตั้งข้อหาไว้แล้วเรื่องการครอบครองยาเสพติดเอาไว้เพื่อจำหน่าย
เดี๋ยวจะขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการต่อไปนะตอนนี้สพแม่สายดำเนินคดีนายสมชาติ
แต่ที่อยู่ที่สตูน ที่จะส่งสี่กล่องที่เจอก่อน อันนี้ก็ชื่อใช้ชื่อนายสมชาติเอง
แต่ที่หนองแขมกรุงเทพชื่อวรากรนินโนรี
คือมันจะเอากันง่ายอย่างนี้เลยเหรอคะคือส่งยาเสพติดลำเลียงยาเสพติดผ่านกล่องพัสดุอย่างเงี้ยส่งไป

คงจะคิดว่าวิธีที่ง่ายที่สุดคือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดไง
เจ้าหน้าที่คงไม่มาไล่ตรวจสอบหรอกส่งพัสดุปรายศนีย์ธรรมดาแบบนี้